โดยเฉพาะด้านของสสกรุงเทพของพรรคก้าวไกล

เมื่อวานนี้เขามีการโพสต์นะคะใน Twitter ส่วนตัว
เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เขาเจอระหว่างการลงพื้นที่

แล้วก็รับสมัครเรื่องของการหาเสียงด้วย
โดยบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ

ระหว่างที่เขาปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่

พฤติกรรมอย่างนี้ถอยมาก
ค่ะเป็นการถ่ายคลิปไว้ได้นะคะ
คุณผู้ชมคงจะได้ยินแล้วก็เห็นภาพนะคะ
เป็นเสียงแตรดังสนั่นจนไม่ได้ยินว่า
ชายใส่เสื้อสีเหลืองกลุ่มนี้ตะโกนว่าอย่างไร
แต่คงไม่ใช่คำว่ายินดีต้อนรับแน่ๆค่ะ
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปก็พูดว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย

บอกว่าวันนี้ไปลงพื้นที่รับสมัครสมาชิกพักเก้าไกล
ที่เขตจอมทองรวมถึงประชาสัมพันธ์แนะนำตัวว่า
ที่ผู้สมัครสกของเขตจอมทองนะคะหมออาร์ต
แล้วก็งานเสวนาแก้ปัญหาในพื้นที่จอมทองอะค่ะ
ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กใส่เสื้อเหลืองมาทำไมครับเฮีย

เพิ่มเติมในเรื่องนี้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
คลิปที่โพสต์ไปเนี่ยเป็นช่วงท้ายเหตุการณ์แล้วค่ะ
ตอนแรกกลุ่มคนใส่เสื้อเหลืองถือทงกันมาสิบ สิบกว่าคันได้

แล้วก็ขับบีบแตรตะโกนด่าไล่ตามอยู่ประมาณสิบห้านาที
เห็นท่าไม่ดีก็เลยเลี้ยวรถเข้าไปที่สอนอท่าข้าม
ก็ทำให้กลุ่มคนไม่กล้าตามเข้ามา

ไม่กลัวจะเดินหน้าทำงานตามหน้าที่ต่อไปนะคะ